มาดูเหตุการณ์คดีของคุณแตงโมหน่อยนะคะ

ล่าสุดวันนี้อัยการนนทบุรี สั่งฟ้องผู้ต้องหา หก คนในคดีนี้แล้วนะคะ
แล้วก็ระบุบอกว่าไม่มีหลักฐานบ่งบอกว่าเป็นเหตุฆาตกรรมค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกนำตัวส่งสารจังหวัดนนทบุรี
แล้วหลังจากนั้นก็ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ
นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด
พร้อมกับนางสาวสุภาพรนิปวนิชอายการจังหวัดนนทบุรี
แถลงคำสั่งในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
หลังจากที่มีการเลื่อนไปแล้วสามครั้ง
นายประยุทธ์บอกว่าอายการจังหวัดนนทบุรี
มีความเห็นสั่งฟ้องนายตนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือในปอห้าข้อหา
ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แจ้งความเท็จไม่มีประกาศนียบัตรเรือตามที่กฎหมายกำหนด
ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำและเสพวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภทสอง

นายภัยบูลตรีกาญจนานันท์หรือนายโรเบิร์ต

ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ใช้เรือที่ใบอนุญาตสิ้นอายุ
ไม่มีประกาศนียบัตรบนเรือตามที่กฎหมายกำหนด
และทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำค่ะ
ขณะที่นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือแซน

ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็นายนิทัศน์กีรติสุธิสาธรณ์หรือนายจ๊อปนะคะ

ฐานกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ช่วยเหลือผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลง
และทิ้งสิ่งปฏิกูลลงแม่น้ำค่ะ
ขณะที่นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือกระติก

ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แจ้งความเท็จแก่พนักงานสอบสวน
และช่วยเหลือผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อยลงค่ะ

ฐานใช้ผู้อื่นให้แจ้งความอันเป็นเท็จ
และช่วยให้ผู้อื่นไม่ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงค่ะ
จากการพิจารณาพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวนในทุกมิติ
ไม่มีพยานหลักฐานใดที่ไปถึงประเด็นเรื่องการฆาตกรรมค่ะ ทุกมิติแล้วว่าพยานหลักฐานทางคดีเป็นไปตามความเห็นและคำสั่งของคณะทำงานที่ได้แถลงต่อพี่น้องสื่อมวลชนวันนี้ ส่วนประเด็นที่ทางพี่น้องสื่อมวลชนถาม
เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนได้ว่า

ไม่มีประเด็นไปถึงประเด็นที่ถามครับ

คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่พาผู้ต้องหาทั้งหกคน
ส่งฟ้องต่อสารจังหวัดนนทบุรีครับ
โดยสารได้สอบคำให้การของจำเลยทั้งหกคน
โดยทุกคนให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
สารมีคำสั่งนัดคุ้มครองสิทธิ
ระหว่างคู่ความในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้
นายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความของแซนนะครับเปิดเผยบอกว่า
สารมีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราวทุกคน
โดยกระติกวางหลักทรัพย์ สองแสนหนึ่งหมื่น บาท
ส่วนแซนวางหลักทรัพย์ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
เป็นนัดคุ้มครองสิทธิครับสอบคำให้การทั้งคำให้การลอยและคำให้การตามประเด็นที่ต่อสู้รวมทั้งเจรจาการคุ้มครองสิทธิผู้เสียหายด้วย
ขณะที่กระติกครับบอกว่าโล่งโล่งเหลือเกิน
เพราะข้อที่จริงเป็นอันยุตินะ
ใครที่เคยพูดว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
ก็เตรียมรับผิดชอบคำพูดของตัวเองด้วย
ผลที่ออกมาไม่ได้เหนือความคาดหมาย
ในใจลึกๆไม่อยากให้สั่งฟ้องด้วย
แต่ก็เข้าใจกระบวนการทางกฎหมาย
โดยยืนยันว่าจากนี้ครับ
เดี๋ยวจะลุยดำเนินคดีกับบุคคลที่กล่าวหาว่าเป็นเรื่องฆาตกรรม
เพราะวันนี้ชี้ชัดแล้วว่าเกี่ยวข้องแค่การประมาทครับ
ก็โล่งใจไปอีกเปาะนึงเพราะว่า
ข้อยุติข้อเท็จจริงมันยุติมันนิ่งแล้ว
แล้วก็ อีเบี้ยใบ้ลายทางคนที่พยายามจะเข้ามาอะไรอย่างนี้
เราก็จะได้ลุยตรงนี้ได้เต็มที่
ก็ยืดอกได้เต็มที่ว่า มันไม่มีอะไรบิดพิ้วไปกว่านี้แล้วว่า
คุณจะอยากให้เป็นอะไรมันเป็นไปไม่ได้อะ
ในเมื่อเราโดนกระทำเยอะมากๆอะห้าเดือน
โอ้โหมาอะไรกันนักกันหนาก็ไม่รู้

ใครมารังแก่เราเราก็ยืดอกค่ะใช้ไม่ไปทะเลาะกับเขานะ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าติกโตแล้วมีวุฒิภาวะมากพอ
ที่จะไม่แบบมานั่งด่าใครออกสื่อ
สอดคล้องกับแซนครับบอกว่าก็ไม่ได้ทำผิด
เดี๋ยวจะต่อสู้ตามขั้นตอนแล้วไม่กังวลนะ
จะเดินหน้าฟ้องปกป้องสิทธิของตัวเองเหมือนกันครับ
ไม่กังวลค่ะเพราะว่าฉันก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
เพราะฉะนั้นก็ต่อสู้ไปตามเรื่องตามขั้นตอน

ก็คงจำเป็นจะต้องทำเพราะว่าปกป้องสิทธิของตัวเองค่ะ

ให้เขาเก็บคำขอโทษไปไปใช้ในศาลเถอะค่ะ